ส่วนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
ตรงนี้ก็ยังได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมอยู่เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยยังไม่ลดลงเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญค่ะ
เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะที่ชาวอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินนะคะ
ชาวบ้านต้องทนอยู่กับมวลน้ำที่มีความลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขณะที่ผู้นำชุมชนนะคะก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะรับมือฝนระลอกใหม่ที่คาดว่าจะตกลงมาค่ะ
ระดับน้ำนะคะที่เข้าท่วมบ้านวัดดอนมะลินะคะหมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ขณะนี้ยังมีน้ำท่วมขังสูงค่ะทำให้บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาบ้าน
ประกอบกับระดับน้ำในวันนี้นะคะไม่ได้ลดระดับลงมากนักค่ะ
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากแม่น้ำตาปีนะคะที่ไหลมาสมทบค่ะ
ทำให้ระดับน้ำในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้นะคะยังคงทรงตัว
ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะในพื้นที่ก็ยังกังวลค่ะกับฝนระลอกใหม่ที่คาดว่าจะตกลงมา
เพราะหากฝนตกหนักนะคะก็อาจจะทำให้ต้องใช้ระยะเวลานานนะคะกว่าน้ำจะลดระดับลงกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
เรื่องฝนจะตกหนักอีก สองสาม วันข้างหน้านี้ครับคาดว่าคงจะไม่น่าจะผิดพลาด
เพราะทางกรมอุตุเขาก็ประกาศหลายวันแล้วนะครับ
ก็มีความกังวลเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลด

ถ้าตกเพิ่มมาอีกมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
แต่สิ่งที่มีความจำเป็นอยู่ก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
คือใช้น้ำมันเบนซิน เก้า
เนื่องจากเราใช้เรือขน คนมารับ ของถุงยางชีพ
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำนะคะ
พบว่ายังมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะคือคุณยายพินวันนโสน
อายุเก้าสิบปีอาศัยอยู่บนแพร่ในสวนปามเกือบ

ที่ถูกน้ำท่วมเสียหายนะคะ
โดยทางครอบครัวก็ยืนยันว่ายังคงปักหลักอาศัยอยู่บนแพร่ที่สร้างขึ้นเองภายในบ้านนะคะ
เพื่อเฝ้ารอจนกว่าน้ำจะลดลงค่ะ
ท่วมไป เม็ดครึ่งสิกว่าเนี่ย เพราะบันไดแปดเก้าขั้นเหลืออยู่สี่ขั้น
คนที่พวกมารับไปบ้านดอน ไปอยู่บ้านดอนก็อดน้ำอีก
ทีนี้ผมก็ยังไม่ย้ายเอาสู้ยืนพื้นเลยเพราะมีมีแพร่อยู่แล้ว
ช่วยเหลือนะคะด้วยการแจกข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยชาวบ้านนะคะพาการเร่งตุนอาหารแล้วก็ปรับตัวให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
แม้ว่าจะถูกน้ำท่วมนะคะพร้อมกับเตรียมรับมือฝนระลอกใหม่ค่ะ

สำหรับระดับน้ำนะคะในวันนี้ที่ยังคงทรงตัวนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะ
หากฝนไม่ตกลงมานะคะก็อาจจะทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังอยู่นะคะ
ค่อยค่อยลดระดับลงอย่างต่อเนื่องค่ะระวีการแก้ววิจิตรายงานจากอำเภอพุนพิน